ยูฮูยังเกาะติดกันอยู่ที่หน้าจอไทยรัฐทีวีกันอยู่ใช่ไหม
อะเล่าเส้นเป็นเรื่องกลับมาแล้วนะคะ กลับมาพร้อมกับเมนูก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีแค่เมนูเดียวเท่านั้นจ้า
เอาเป็นว่าเที่ยงอย่างนี้จัดมาเต็มโต๊ะก็หมดเกลี้ยงค่ะคุณ

นะครับผมมีอะไรบ้างเนี่ยเต็มโต๊ะไปหมดเลย ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
พันผักแล้วก็กาแฟ ไข่พันผัก กาแฟเวียดนาม
ใช่ค่ะ จริงจริงแล้วอาหารเวียดนามจริงจริงเขามีไหมก๋วยเตี๋ยวปัก

ค่ะ เราเป็นคนที่มาคิดปรับปรุงขึ้นมาเอง ใช่
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราทำแบบนี้ขึ้นมา
ก็คือคนไทยก็จะชอบกินก๋วยเตี๋ยวชอบกินอะไร
ตอนเช้า ๆ ที่ ค่ะ ก็เลยเอามา อะแดป เอา คือมา mix กัน อืม
ก็เอาปากหม้อมาใส่กับน้ำซุปแล้วก็ใส่กระดูกหมู
ผสมผสานรวมกันใช่ก็กลายเป็นที่นิยมมากมากใช่แล้วเมนูนี้ล่ะ
ไข่พันผัก บางคนก็ไม่ชอบไม่มีค่ะ แต่ว่าคนเวียดนามจริงก็คือ เออมันมีเหรอ เออ
คิดขึ้นมาใหม่หมดเลย อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เอาไข่มาผสมกับแป้งจนกลายเป็นไข่พันผัก ใช่ค่ะ
ตอนแรกก็ทำทำชิมทำกินกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือโอเครสชาติโอเคอร่อยดี
ได้อยู่ แปลกดี ดึงลูกค้าได้แน่นอน แล้วก็จริง ๆ ด้วยเวลาคนมาที่ร้าน ปากหม้อผู้พันก็ต้องสั่งสองเมนูนี้ ใช่ ใช่ ค่ะ
แต่จะมีอีกหนึ่งเมนูที่เป็นเมนูไฮไลท์ใช่เดี๋ยวตอนนี้กำลังทำอยู่เดี๋ยวรอแป๊บนึงระหว่างนี้เราจะชิม
แล้วนี่อะไร กาแฟเวียดนาม อันนี้เวียดนามมี โอเค เป็นกาแฟเวียดนามค่ะ เวียดนามมีค่ะ เพราะกาแฟก็มาจากเวียดนามเหมือนกัน
แล้วมันต่างกันยังไงกับกาแฟไทย อ่าฮะ รสชาติจะขมจัดหน่อยค่ะ ลูกค้าก็ชอบมากเหมือนกัน
แล้วใส่อะไรข้างในขาวขาว อ๋อผสมกับนมข้น เป็นนมข้นค่ะ ใช่มีแค่สองอย่าง
เป็นกาแฟดิบเวียดนาม ใส่ตรงนี้แล้วก็รอน้ำมันดิบลงไป จนเสร็จก็คนทานด้วยกันนะครับ ใช่ ใช่
คุยเสร็จมาพอดีอีกสองเมนูโอ้โหอะไรเนี่ยนี่อะไรจ๊ะ ไข่กระทะ นี่เป็น ไข่กระทะกับขนมปังเวียดขนมปังยวน
อันนี้รู้จักอันนี้มีจริงจริง ออริจินัลมาแบบนี้เลย แล้วขนมปังเราไปเอามาจากไหน ที่สกลเลย ร้านดั้งเดิม ร้านเวียดนามแท้ๆเลยนะครับผม ใช่ใช่ค่ะ ที่สกลเลยค่ะ เป็นร้านเพื่อน ร้านเวียดนามเลย
อันนี้อะไร อันนี้คิดเองอีก มันมีอะไรบ้าง อ๋อสกลเขาก็มีกันอยู่แล้วแล้วก็มาทำอันนี้มันมันเป็นยังไงครับข้างในใส่อะไร เป็นพิซซ่ายวน ก็ค่ะ แต่ที่สกลก็จะมีกัน ข้างในจะเป็นแผ่นแผ่นแป้ง
ใช่แล้วก็ใส่ไส้ปากหม้อใส่หอมเจียว

รู้สึกสดชื่นแล้วก็พร้อมที่จะมีพลังไปทำงานต่อ
ตัวขนมเบื้องยวนเองตัวแป้งที่ห่อเนี่ยมันจะนุ่ม

แล้วก็ในส่วนของเครื่องที่บอกว่าเราเอาต้นหอมไปทำการลวกก่อน
แล้วก็บีบคันออกมาทำให้มันไม่มีความเหม็นเขียว

นะครับผมไม่แปลกใจทำไมถึงขายดิบขายดี
แบบนี้เดี๋ยวลองชิมเมนูนี้แล้วกันเนอะ ได้ค่ะ
แล้วน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มอะไรเนี่ยทำเองทำเอง.
ในนี้ เห็นว่ามีไข่มีผักแล้วก็มีหมูยอ น้ำปลา ใช่

เป็นไข่ผสมผสานในตัวแป้งมันจะมีทั้งความนุ่มแต่ความเหนียวลดลงเท่านั้นเอง

น้ำจิ้มเขาออกเปรี้ยวหวานเค็ม

รสชาติก็จัดจ้านพอตัวเลยล่ะครับผม
อะพูดถึงร้านปากหม้อผู้พานบ้าง
วันนี้ก็เปิดมารวมแล้วก็เกือบสิบปีแล้วเนอะ

เป็นยังไงบ้างจากการที่เราเอาสิ่งที่เราได้เรียนรู้จาก
ถิ่นกำเนิดของเรามาพัฒนาจนต่อยอดจนถึงขายดิบขายดีทุกวันนี้
ก็ดีค่ะ ก็ผลตอบรับก็ดี

ทั้งขอนแก่นนี่มีกี่ร้านแบบนี้?

อยากจะกินปากหม้อยวนแท้กับอาหารยวนที่มีการผสมผสาน

ร้านตั้งอยู่ที่ถนนกสิกรทุ่งสร้างค่ะ

ถนนกสิกรทุ่งสร้างตรงข้ามสำนักทะเบียนอำเภอ
ตรงข้ามสำนักทะเบียนอำเภอขอนแก่น

เปิดเจ็ดโมงเช้าค่ะ ปิดบ่ายสาม

นอกนั้นเปิดทุกวันถ้าอยากกินอาหารยวนแท้แบบนี้
ก็เชิญได้ที่ร้านปากหม้อปูปลา

มีที่โคราชอีกที่หนึ่งค่ะ ตรงข้า มีที่โคราชอีกที่หนึ่งโคราชอยู่ตรงไหน
กับภัตตาคารเสี่ยวเซี่ยวเลยค่ะ เดียวกันค่ะ แต่ว่าไม่มีวันหยุด เปิดปิดเวลาเดียวกันไหม ไม่มีวันหยุดที่โคราชเปิดทุกวันนะครับผมใครสนใจมาเที่ยวได้ของ

กลับมาดูพร้อมกันค่ะ